ในการเยือนไทยเป็นวันที่สองในวันนี้นะครับ

รัฐบาลต้อนรับนางองซานซูจีอย่างสมเกียจ
พร้อมกับมีการลงนามในบันทึกความตกลงร่วมกัน สาม ฉบับ
หนึ่งในนั้นก็คือการจัดการปัญหาด้านแรงงานนะครับ
โดยนายกรัฐมนตรียังระบุด้วยว่าไทย
พร้อมสนับสนุนกระบวนการสันติภาพในพม่าให้เกิดขึ้นด้วย
ภายหลังจากที่นางองซานซูจีที่ปรึกษาแห่งรัฐ
เข้าพบกับผลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรี
ในโอกาสเดินทางเยือนไทยอย่างเป็นทางการ

ทั้งสองคนได้แถลงร่วมกันและเป็นสักขีพยาน
ร่วมลงนามในบันทึกความตกลง สาม ฉบับ
บันทึกความเข้าใจว่าด้วยความร่วมมือด้านแรงงาน
บันทึกข้อตกลงว่าด้วยการจ้างแรงงาน
ระหว่างรัฐบาลไทยและรัฐบาลพม่า
และบันทึกความตกลงว่าด้วยการข้ามแดน
ผลเอกประยุทธ์กล่าวนะครับว่าไทยและพม่าเห็นพ้องกัน

ที่เข้ามาทำงานในไทยเป็นอย่างดี
รวมถึงตกลงความร่วมมือโครงการต่าง

ด้านเศรษฐกิจสาธารณสุขการเกษตรและแนวชายแดน
รวมถึงการผลักดันในโครงการพัฒนา

นายกรัฐมนตรีได้ย้ำถึงความสัมพันธ์ของพม่าและไทย
ที่มียาวนานถึง หกสิบแปด ปีด้วย
เราทั้งสองได้หารือเกี่ยวกับการสนับสนุนกระบวนการสันติภาพในเมียนมา รวมทั้งการ
ดูแลให้การศึกษาและการเข้าถึงบริการสาธารณสุขขั้นพื้นฐานของแรงงานเมียนมา และพูดคุยถึง

ไทยนะครับที่สนับสนุนให้พม่าก้าวข้ามสิ่งต่างๆไปได้และขอบคุณที่ดูแลชาวพม่าเป็นอย่างดี
ส่วนผู้หนีภัยชาวพม่ารัฐบาลพม่าพร้อมต้อนรับให้พวกเขาได้กลับบ้าน

พร้อมระบุได้ว่าขอให้ความมั่นใจว่าพม่ามีศักยภาพ
จะไม่เป็นภาระให้กับอาเซียน และพร้อมที่จะร่วมกับทุกประเทศที่จะเดินไปข้างหน้า หลังเสร็จสิ้นการแถลงข่าวนายกรัฐมนตรีได้เป็นเจ้าภาพเลี้ยงอาหารค่ำนางซูจีและคณะที่